พบกับ
เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดเด็ด

สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สาวชอบเครื่องประดับกันไหมครับโอ้โหชอบ
ชอบค่ะชอบที่สุดเลยนะคะ
ถ้าใช้เงินสามีถ้าใช้เงินสามีค่ะชอบ

ใช้เงินตัวเองไปก่อน ไม่มีเหมือนกัน
แล้วก็เป็นเครื่องประดับที่ทำจากปีกแมลงทัพ

รู้อะไรมาคะเล่าค่ะเล่าได้ได้ครับนี่ฮะคุณสมัครนามศรีฐานนะครับประธานศูนย์เรียนรู้
การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าการเกษตรจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
คุณสมัครกล่าวไว้ครับว่าเริ่มมาจากทางจังหวัดได้จัดอบรมนะฮะ
สอนการใช้ประโยชน์จากปีกแมลงทับ
คือนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างได้ครับ
เพื่อจะเพิ่มมูลค่าพอทำไปสักพักครับคุณน้องครับ
แมลงทำเป็นธรรมชาติเริ่มหายากเริ่มจะหมดอะสิ
ชาวบ้านครับจึงลองศึกษาลองเลี้ยงมันดูครับ

บันก็เลยมีการเลี้ยงแมลงทัพนี้นะครับ

ก็เพื่อนำมาทำผลิตภัณฑ์สวยงามนั่นเอง

ของกลุ่มแมลงทัพคืนถิ่นจังหวัดหนองบัวลำพูด้วย

ยังมีการส่งไปที่ศูนย์ศิลปาชีพบางไซอีกด้วย

ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
จากกระทรวงอุตสาหกรรมอีกด้วย

จากกลุ่มวิสาหกิจไก่งวงนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ
ประธานกลุ่มวิสาหกิจไก่งวงราชบุรีบอกว่า
เป็นการต่อยอดการเลี้ยงไก่งวงนะคะ
เกือบพันกว่าตัวที่ฟาร์มค่ะ
ซึ่งปกตินะคะจะเป็นการนำเนื้อมาแปรรูปค่ะ

จ้อไก่งวงนะคะซึ่งในฟาร์มนะคะจะมีขนไก่งวงที่ร่วงหล่นอยู่ตามพื้นนะคะ
ก็เลยเกิดเป็นไอเดียแบบนี้เลยค่ะก็เลยนำมาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปแบบแฮนดเมดนะคะ
ก็มีทั้งหมวกสายคาดหมวกนะคะมีต่างหูนะคะซึ่งก่อนที่เขาจะนำมาใช้เนี่ย
เขาต้องทำการซักก่อนแล้วก็นำไปตากแห้งค่ะ
จากนั้นนะคะก็นำมาย้อมสีให้สวยงามค่ะซึ่งพี่ปูเขาบอกอีกนะคะ
ว่าตรงนี้เนี่ยสร้างรายได้ให้กับแม่บ้านด้วยนะคะ
สุดยอดคู่มากเลยค่ะ โอ้โห โอ้ เป็น ไงล่ะคะสวยไหม นี่
เฮ้ยขนาดนี้เลยเหรอ

คิดว่ามันสุดยอดตรงที่ว่าเอาของที่หล่นตามพื้นเนี่ย
เก็บมาทำเป็นสร้างรายได้ให้อีกทำไมเก่งขนาดนี้ ลองไหมแม่เนย สุดยอด ชอบมากเลย
นี่มันข่าวของแม่ไงคนก็เลยแบบมีโอกาสให้ใส่แบบนี้สวยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะมีพับส่วนเรื่องราคานี้ไม่แพงเลยนะคะ
ถ้าแบบเป็นต่างหูนะคะก็เริ่มที่เบาเลยค่ะยี่สิบห้าบาท

ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อตามที่ที่เราขึ้นให้ด้านล่างนี้เลยนะคะ
พี่คะช่วงเย็นแบบนี้เริ่มจะหิวอะไรกันหรือยังคะ
แต่แม่บอกก่อนนะของแม่นะถ้าเย็นนะคะขอจะแบบเน้นผักหน่อย
เพราะเดี๋ยวอ้วน ใช่ค่ะ อ๋อเป็นสุขภาพหน่อย ถ้าอย่างนั้นดีเลยจัดไปเลยค่ะถูกใจทั้งคู่แน่นอนกับชาบูสวนผักนั่นเอง
สวนผักที่ให้เราสามารถนั่งกินชาบูได้เก็บผักก็ได้
อยากกินต้นไหนก็เก็บมาใส่ในหม้อชาบูเด็ดไหมคะพี่ป้อง

เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าไปกินชาบูท่ามกลางสวนผักกันเลยค่ะ
ที่นี่คือร้านชาบูท่ามกลางบรรยากาศสวนผักที่ทั้งร่มรื่นด้วยต้นไม้น้อยใหญ่
ความเก๋ของที่นี่คือเป็นร้านที่ลูกค้าสามารถลงไปเก็บผักจากในสวนได้เอง
ทั้งสดใหม่และปลอดสารพิษเอามาประกอบความอร่อยในหม้อชาบูของคุณ
เรียกว่าเป็นไอเดียดีที่สามารถต่อยอดให้กับสวนผักของเขา

แต่ว่าจะปลูกตามฤดูการที่แตกต่างกันไป
แต่หลักๆก็จะมีผักบุ้งผักโขมนะครับ
มีทั้งที่ปลูกไว้เพื่อทำเกี่ยวกับชาบูด้วย
แล้วก็ปลูกเอาไว้เกี่ยวกับทำเมนูพิเศษด้วย
แต่ผักพืชผักสวนครัวเราปลูกไว้ใช้ในร้านเยอะ
ลูกค้ามาบางทีก็สามารถเลือกดูได้ครับเป็นสิบชนิดเลย

เพราะว่าลูกค้าต้องเก็บทุกวันเราต้องเก็บมาใช้ทุกวัน
ถ้าเราใส่ยาฆ่าแมลงจะค่อนข้างจะอันตราย
ฉะนั้นเราต้องปลูกแบบตามธรรมชาติ
ผักในส่วนนี้เก็บทานฟรีจริงครับ
ลูกค้าทานไม่หมดเก็บกลับบ้านได้เราก็ไม่คิดเงินครับ

ก็ที่นี่เปิดมาจะสี่ปีแล้วนะครับผม
ก็มีกลุ่มลูกค้าประจำอยู่พอสมควรนะครับ
เพราะว่าด้วยบรรยากาศที่ความรู้สึกเหมือนทานอาหารที่บ้านเพื่อนนะครับ
แล้วก็ลูกค้าประจำช่วยกันบอกต่อแชร์ไปเรื่อยครับ
ร้านเราไม่ได้มีแค่ให้เดินเก็บผักอย่างเดียวนะครับ
ร้านเรายังมาโฟกัสเรื่องของอาหารด้วยนะครับผม
สิ่งที่สองคือเราต้องนั่งอ่านคอมเมนต์
ทุกๆคอมเมนต์ของลูกค้าคือสิ่งสำคัญที่จะมาปรับใช้

และทั้งหมดนี้นะครับดูเป็นไอเดียก็ได้นะครับ

เพราะว่าพูดจริงนะบางทีไปกินชาบูเนี่ย
ผักมันก็ไม่ได้ตื่นตาตื่นใจขนาดนี้

ร้านเอาตรงเลยนะก็ให้นิดเดียวเอง ใช่แล้ว

อย่างนี้ต้องขอไปลองทำที่บ้านบ้าง

พี่เนยคะตั้งแต่ทำรายการมากี่เทปแล้วนี่ทำ
เพราะรายการเรานะมีไอเดียให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ
เดี๋ยวขอตัวไปจดสูตรไอเดียต่างก่อนนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ

เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดว่ายน้ำถ่ายรูปลงไอจี

ไข่ปลาไหนอะ

คุณพี่รู้จักคำว่าทิพย์ไหมคะ

ทิพย์ก็คือเหมือนเรามโนไปเองว่าเรามีความสุขทางใจอะไรอย่างนี้

ไม่ได้ไปเพราะว่าช่วงนี้โควิดใช่ไหม
เราก็ไม่ได้ไปเที่ยวทะเลกันมาก็นานแล้ว

ก็เลยมโนว่าเนี่ยค่ะ อาหารทะเล เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องมโนเพราะวันนี้
จัดให้ ถึงแม้ป่าจะพาสองสาวไปทะเลไม่ได้เพราะมันโควิดนะแต่ป่าก็จัด
อาหารทะเลรสเด็ดเจ้าดังมาให้ จริงเหรอคะป๋า

เป็นยังไงบ้างครับแต่ละเมนู

ไม่ใช่อาหารทิพย์อีกต่อไปแต่มันมาอยู่ตรงนี้จริงแล้วค่ะ

หยอก ไม่ทำเองครับอยากรู้ว่าใคร เออไม่ทำเองนะ
จัดให้ไปดูกันเลยครับ ค่ะ นึกถึงอาหารทะเลอบอร่อยซีฟู้ดใครจะคิดว่าร้านอาหารริมทางที่มีเพียงแค่สี่โต๊ะจะกลายมาเป็นร้านอาหารทะเลกลางกรุงที่ใครคิดถึงก็ต้องเป็นร้าน

อยากรู้เธอทำได้อย่างไร
ตามติดชีวิตเธอได้ตอนนี้

ผู้บริหารและเจ้าของต้นตำรับ

ได้กลิ่นก็จะทนกันไม่ไหวแล้วนะครับจริงค่ะ
วันนี้จัดเมนูอะไรมาให้เราชมบ้างครับ
เป็นเมนูที่เราทำขึ้นมาใหม่แต่เมนูตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่รถเข็นตั้งแต่โต๊ะสี่ตัวเลย ครับ
เข็นมาขายหน้าโรงเรียนอุดมศึกษาเนี่ยนะคะจะมีกุ้งอบวุ้นเส้น นะคะ ค่ะ
เปิดเลย ค่ะ แล้วก็ปูอบวุ้นเส้นค่ะ ค่ะ อันนี้ปูอบวุ้นเส้น ว้าวจริงครับผม
จะเป็นหอยแมงผู้อบโหระพา หอยแมงผู้อบโหระพา หอมมาก
อันนี้ก็จะเป็นหอยแคลงลวกค่ะ แคลงลวกครับ ตัวใหญ่มากแล้วตอนนี้พี่กบขยายไปกี่โต๊ะแล้วคะเนี่ย
โอ้โหห้าร้อยแล้วมั้งคะ สาม สาขา ห้าร้อยโต๊ะเลย ค่ะจาก สี่ร้อย
ค่ะ เชื่อว่าเราทุกคนต้องเคยเป็นลูกค้าพี่กบ ถูกต้องค่ะ ที่จะมีสามสาขาเท่านั้นนะคะ
ก็จะมีสาขาถนนราชพฤกษ์นะคะตรงถนนตัดใหม่ถนนประเทศนะคะ
แล้วก็จะมีสาขาที่สองที่เปิดต่อจากถนนประเทศก็จะเป็นบางนาซอยยี่สิบสามค่ะ ค่ะ
และล่าสุดน้องใหม่ซึ่งเปิดได้ไม่ถึงหนึ่งเดือนก็จะเป็นเกษตรนวมินค่ะ
อ่า มากนะครับ ค่ะ ก็คือ สาม สาขานี้ จาก สี่ เมนูที่เป็นสตรีทฟู้ดตอนนี้พี่กบมีทั้งหมดกี่เมนูแล้วคะในร้าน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
ข้าวผัดปูเนื้อปูจัมโบ้เลยนะคะซึ่ง พี่เชื่อว่าไม่มีที่ไหนจะใหญ่เท่านี้อีกแล้ว เราจะคัดมาเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ
เป็นเนื้อปูก้อน อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงราดพริกสามรสนะคะ ซึ่งขายดีเหมือนกันทุกโต๊ะนะคะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะค่ะอันนี้เป็นหอยจ้อปู
อันนี้คือสุดยอดมากของหวานก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
เดี๋ยวใบตองขอชิมแบบสูตรดั้งเดิมเมนูเริ่มต้นนะคะเป็นปูอบวุ้นเส้น
บึบ อืม ไม่ต้องมโนไม่ต้องทิปแล้วนะ ของจริง ไม่ทิปของจริงนะ
จริงพี่ป้องมันจะมีกลิ่นหอมแบบ ด้านในที่เขาอบมาค่ะ เครื่องเท ใช่
แบบเคี้ยวไปแบบมันจะอยู่เนี้ยอืม ปูก็อืม หวาน นัวนัว
แม่เลยดีกว่า แม่ขอชิมเมนูใหม่แล้วกันนะคะ แม่ท้องร้องอะค่ะ
ดีมากค่ะปลาสดมากค่ะแล้วก็แบบว่ามีความกลมกล่อมนัวมากมากเลย
อ่าตาเฮีย เมื่อกี้เล็งแล้วหอยจ้อปูปูแน่น ตาเฮีย ใช่ค่ะ โอ้โหดังกรุบกรับ ๆอืม
มีข้าวเปล่าไหมมีข้าวเปล่าไหมมีข้าวเปล่าไหม เป็นข้าวผัดปูแทนไหมคะ
ตอนที่กัดไปรู้สึกว่าไม่มีแป้งเลยมีแต่เนื้อปูเต็มเต็ม ค่ะแน่นแน่น
แล้วก็หอมหอมน้ำมันทอดแล้วก็มันตัดกับน้ำจิ้มหวาน ลงตัวครับพี่ครับ
อร่อยมากครับ ขออนุญาตนะคะพี่กบขอมาดูไซส์อาหารทะเลสดสดตรงนี้
ต้องบอกว่าแต่ละตัวนี่บิ๊กบิ๊กใหญ่ใหญ่นะคะ
กุ้งที่พี่กบบอกคัดไซส์มาค่ะแล้วปูที่อยู่ในข้าวผัด
นี่นี่ปลาหมึกค่ะใหญ่กว่าแขนค่ะดูนะคะ จริงจริง โอ้ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ ใหญ่กว่า ค่ะ
อันนี้คือเป็นไซส์พิเศษที่ทางร้านเราคัดเลย อันนี้คือปกติลูกค้าจะได้รับไซส์นี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าออกทีวีแล้วเลือกไซส์ใหญ่นะคะอันนี้คือไซส์จริงจริงที่ลูกค้าจะได้ทานเลย
เอาละครับจากร้านรถเข็นริมทางนะครับสู่ร้านอาหารทะเลกลางกรุงที่สร้างรายได้ให้กับเจ้าของเนี่ยนะฮะ
วันละเป็นแสนแสนนะครับและมีบางวันเป็นล้านครับ คุณกบทำได้ยังไง โอ้
ไปนั่งคุยกันครับ ทราบมาว่าพี่กบของเราเนี่ยนะฮะ ไปค่ะ
สร้างเงินล้านจากรถเข็น จนกระทั่งมีวันนี้นะครับ ค่ะ
เล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าฝ่าฟันต่อสู้มายังไงบ้างครับ
ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบปีนะคะแล้วก็จบปวชครับ
ชอบทำอาหารมากค่ะแต่ก่อนหน้าทำอาหารเนี่ยคือเป็นเซลล์ก่อนเป็นเซลล์ขายเครื่อง
กองน้ำก็ทำอยู่ประมาณสักหกเดือนแล้วมีอยู่วันหนึ่ง
ใช่เป็นร้านสวนอาหารใหญ่มากมันแพงแล้วก็แบบว่า
เราเอาตัวเราเป็นหลักว่าเราอยากทานอาหารทะเลเนี่ย
เราไม่มีตังค์ไม่สามารถจับต้องได้ครับ
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราน่าจะทำแบบอาหารทะเลที่มันเป็นรถเข็นนะ

ตอนแรกยังไม่ออกจากงานนะคะ ก็ลองฝึกทำดูก่อน ค่ะ
ซื้ออาหารทะเลมาทำให้ข้างบ้านทานแจกหมดเลยลุงป้านะคะ ครับ
อร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดสินใจเลยออกจากงานเลยค่ะ
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นตรงนั้นเลยค่ะคือพี่กบก็อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ก็เลยประกอบกับเราก็ชอบทำอาหารด้วยใช่ก็เลยออกมาเป็นตรงนี้เลย
แล้วที่มันสวนทางกันนะครับคืออยากทำเป็นรถเข็นแต่อยากทำเป็นอาหารทะเล
อ้าวแล้วมันมันจะตั้งราคาได้เหรอครับแพงเดี๋ยวคนก็ไม่ซื้ออีกอะไรอย่างเงี้ย
เราอย่าไปเอากำไรเยอะใช่ไหมคะเราต้องขายปริมาณค่ะเพื่อให้คนได้รู้จักเราได้ชิมอาหารของเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครั้งแรกเลยเนี่ยมันมีแค่สี่เมนูเพราะตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่คิดเมนูขึ้นมา
ไปทานที่นู่นที่นี่แล้วก็มาคิดเมนูเป็นของตัวเองแล้วก็เริ่มทำขยับมาเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็คืออยากให้ผู้คนได้กินอาหารรสชาติ สด ค่ะ สด ราคาไม่แพงจับต้องได้
แล้วสูตรอาหารต่างนี้พี่กบก็ทำเองลองผิดลองถูกเองหมดค่ะทั้งหมดเลยสี่เมนูแรกก็คือขายแค่นั้นแล้วก็เข็นรถเข็นขายอะ
ใช่ค่ะ หน้าโรงเรียนอุดมศึกษาค่ะ สมัยก่อนเมื่อ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนฟองสบู่แตก ขายตรงไหนยังไงบ้างค่ะ
แล้วทำไมถึงต้องมีแค่สี่เมนูคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเรายังเริ่มต้นใหม่ๆเรายังไม่อยากที่จะทำหลากหลายเมนูคือให้มันเป็นแบบสี่เมนูทุกอย่างอร่อยหมด
อ่า ตอนแรกที่พี่กบเริ่มทำเนี่ยค่ะมันมีปัญหามีอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ ค่ะใช่
โอ้ปัญหาเกิดเลยค่ะค่ะพออายุเรายังไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ความเชื่อถือความอะไรและอีกอย่างเมนูเนี่ยมีแค่สี่เมนูครับ
คนมาอ้าวน้องขายอะไรเล่นขายของหรือเปล่าทำไมไม่มีข้าวไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนแรกก็ท้อนะคะเพราะว่าของที่เหลือเนี่ยอาหารทะเลเนี่ย
เราต้องกล้าโยนทิ้งนะคะเพราะไม่อย่างนั้นวันรุ่งขึ้นมันจะไม่สด
เสียแล้วแต่เรามองว่ามันไปต่อได้เนื่องจากว่าเรามั่นใจในรสชาติ
แล้วก็คุณภาพของเราที่ทำอาหารให้ลูกค้าทานซึ่งมีคุณภาพดีและรสชาติอร่อย
ซึ่งแตกต่างจากคนอื่นวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ย
ก็แตกต่างค่ะเราใช้วัตถุดิบที่แบบคัดไซส์มาแล้วก็การปรุงอย่างเงี้ยค่ะ
คนอื่นเนี่ยอบวุ้นเส้นเนี่ยเขาจะใช้ขึ้นช่ายแต่เราใช้ต้นหอม
ซึ่งเราต้องสร้างความแตกต่างให้กับลูกค้าพอถึงตรงนั้นเนี่ย
เรามองว่ามันไปได้อีกไกลสามเดือนผ่านมาเนี่ย
ลูกค้าก็เริ่มเริ่มมากมากขึ้นมากขึ้นมาช่วยจัดโต๊ะด้วยนะคะ
เพราะเราต้องรอโรงเรียนเลิกก่อนพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ขายลูกชิ้นปิ้งอะไร
หน้าโรงเรียนเลยใช่เราต้องต้องเข็นมาแล้วก็มาจอดรอ
พี่กบขายคนเดียวคนเดียวเริ่มจากไม่มีลูกน้องเลยนะคะคนเดียวจริง
แล้วก็คาดกระเป๋าแล้วก็ยืนทำเก็บตังค์ด้วยค่ะ
สมัยก่อนจะมีฉายาค่ะค่ะเจ๊ปูหน้างอเจ๊ปูหน้างอ
หน้างอคือมันเหนื่อยแหละ คือไม่สามารถพูดกับใครได้แล้วมันเหนื่อย
แล้วคือควันมันเข้าเจ๊ขายอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ตอบอะค่ะ
เขาก็จะเลยให้ฉายาแล้วก็แบบมีโดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยน้องปูกล้ามเดียวอะไรอย่างงี้
แบบตอนที่เราไปซื้ออาหารทะเลนะคะเขาบอกว่าเอาไปเลยปูกล้ามเดียวเนี่ย
เป็นปูที่หายากที่สุดซึ่งไม่ใช่ค่ะปูมันกัดกัน
ใช่ค่ะต้องศึกษาทั้งหมดค่ะ มหาชัยค่ะ ไปซื้อที่ไหนครับวัตถุดิบ
ไปเอง ไปเองขับรถไปเองไปถึงตลาดก็ตีสองขอเขาซื้อไม่มีใครพูดกับเราเลย
โยนแบบเปียกันอะน้องเอ่อเคงนู่นนู่นนี่นี่นั่นถามใครโยนข้าม
หน้าข้ามตาเราเอ๊ะทำยังไงดีเนาะไปนั่งท้ออยู่แป๊บหนึ่ง
ก็เลยไปเห็นพม่าเข็นของมาก็ไปยกมือไหว้เขา
แล้วก็แบบเอ๊ะเดี๋ยวไปซื้อของมาเส้นเขาดีกว่า
ก็บอกว่าน้องช่วยบอกหน่อยเถอะว่าเขาซื้ออาหารทะเลเนี่ย
พี่จะปันซื้อไม่เยอะเลยซื้อที่ไหนเขาบอกตามมาตามมาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แนะนำเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ก็คือล่าเลิกเที่ยงคืน
ขับรถไปมหาชัยจากช่วงแถวลาดพร้าวไกลมาก ไกลมาก ไกลคนเดียวด้วยนะ
คนเดียวแล้วกว่าจะได้อาหารครบเนี้ยหกโมงเช้าน อกจากว่าไม่มีใครช่วยแล้วก็
เหนื่อยแล้วเนี่ยมีปัญหาอะไรอื่นอีกไหมครับในช่วงต้นของกิจการ
พอทำไปสักระยะหนึ่งใช่ไหมคะขายดี ค่ะ
พอขายดีก็เริ่มแล้วลูกน้องเล่นตัวบ้าง
มาอ้าวลูกน้องหายไปไหนหมด อ้าวไม่มาทำงาน
ไม่มาทำงานหมดเลย ก็ลาออกค่ะ ไปไหนกันนะครับ ออกเลย
คือเหนื่อย คือเหนื่อยเพราะมันต้องแบกทุกอย่างอะ
อย่างเงี้ยค่ะปิดเลยของวันนั้นเททิ้งหมดเลย
คือขายไม่ได้ก็มาตั้งหลักดูค่ะเกิดปัญหาก็มานั่งคิดดูว่า
จะทำยังไงแต่พี่เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหา
เวลาเราเจอปัญหาปุ๊บเนี่ยเราจะต้องหยุดและคิดเพื่อตั้งสติ
แล้วก็ค่อยแก้ไขมันหลังจากนั้นพี่ก็หยุดไปประมาณหนึ่งเดือน
อืมพอหนึ่งเดือนปุ๊บก็เริ่มหาลูกน้องเข้ามาค่ะแล้วก็มาฝึกใหม่
เหมือนเริ่มใหม่ พอเปิดปุ๊บลูกค้าเต็มเลยค่ะ เหมือน เลย
รออยู่อะไรอยู่ที่โต๊ะรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะมีสี่โต๊ะเนี่ยนาน
ไหมคะพี่ สี่โต๊ะเนี่ยประมาณสามเดือน หลังจากนั้นก็มาหกโต๊ะ
แปดโต๊ะสิบสองโต๊ะแล้วก็มาขึ้นตึกแถวสามชั้น
โอ้โหแสดงว่าเก็บเงินไม่นานก็สามารถขึ้นเป็นตึกแถวได้เลย
ใช่ตอนที่ขึ้นตึกแถวนี้มีโต๊ะสักกี่โต๊ะแล้วครับตอนนั้น พี่ว่าน่าจะประมาณสามสิบโต๊ะ
ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะจากรถเข็น ปีกว่าค่ะ ปีกว่าเท่านั้น
ว่าเร็วมากนะคะพี่กบใช่ค่ะ แล้วตอนที่มาเป็นสามสิบโต๊ะ
เมนูยังสี่อันเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังสี่อันเหมือนเดิมใช่
ยังไม่มีข้าวทุกคนต้องแบกข้าวมาทานด้วยเป็นรู้กันว่าต้องซื้อข้าวถุงถุงมานั่งแกะทานที่อบอร่อย
แต่ว่าเริ่มเป็นอาคารแล้วเริ่มเป็นแบบอยู่ในตึกแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เริ่มเริ่มเมนูละ
จะเป็นปลาสำลีเผาเป็นข้าวผัดปูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอยเชลล์อบเนย เอาล่ะก็คือร้านไปได้สวยและร้านมีเมนูเพิ่มเติมและขายดีและแต่มันมีจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งนั่นก็คือ

ขึ้นมาตั้งตัวใหม่ ได้ค่ะ ตั้งสตินานอยู่พอสมควร แต่ถ้า ถามว่านานมากไหมก็เราตั้งสตินานไม่ได้ค่ะ เพราะตอนนั้นลูกน้องที่ที่เขาฝากความหวังไว้กับเราเนี่ย ก็มีบางส่วน ซึ่งเราบอกว่าอะไม่ต้องตามเราออกมาก็ได้ คือ อยู่ตรงทาวน์อินทาวน์ก็ได้ เพราะว่าเราก็ยังไม่มีรายได้ เราก็ไม่รู้วค่ะ ค่ะ อ๋อตั้งสตินานไหมคะ ค่ะ ครับ ค่ะ อืม่าเรามานั่งนับหนึ่งใหม่ยังไง เพราะว่าเรา ทำมาเนี่ยก็ร่วม ยี่สิบ กว่าปีเนาะตอนนี้ก็อายุ อืม
ห้าสิบแล้วว่าตอนที่ออกมาก็อุ้ยห้าสิบแล้วเราจะมีแรงมีกำลังไหวไหมอย่างเงี้ย ค่ะลูกน้องพูดอยู่คำเดียวทำให้เรามีกำลังใจตรงนั้นบอกว่าไม่เป็นไรพี่ไปตายเอาดาบหน้าด้วยกันค่ะ อุ้ย ลูกน้อง ก็ ค่ะโอ้โหได้ใจ อะ ค่ะสุดยอดมากแล้วเราก็เลยใจละฉันอยู่นิ่งไม่ได้แล้วฉันต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งตอนที่ออกมาเนี่ยเราก็ยังบอกว่า

สาขาเพื่อที่ไม่ให้ดึงดึงลูกค้ากัน คือ ใกล้ตรงไหนเนี่ยตอนนี้การจราจรมันติดขัดเนาะ บาง คนใกล้ตรงไหนก็ทานสาขานั้นเพราะ ฉะนั้นเนี่ยืกลุ่มของลูกค้าอบอร่อยเนี่ยค่อนข้างจะทั่ว แล้วทั่วแล้ว กระจายไป ทั่วแล้ว ดึงกันเอง ครับ ค่ะ อ มทั่วเลย กระจาย เรียกว่า คือการเปิดร้านอาหารใหญ่ๆหลายสาขาโต๊ะเยอะ

เราจะได้เห็นวัตถุดิบที่มาเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันสดใหม่ไหมพี่จะต้องสกรีนก่อน ใช่เพราะเราถึงจะไปไปแต่ละสาขา ถึงจะส่งไป อันนี้ได้คือต้องส่งถ้าไม่ได้มีไหมคะทิ้งอย่างนี้ มีค่ะมีค่ะได้ปุ๊บไม่ได้ปุ๊บเราก็จะไม่ไม่ส่งไปเราก็จะบอกแต่ละสาขาว่าวันนี้ไม่มีนะ เพราะว่าช่วงหน้ามรสุมเนี่ยบางทีวัตถุดิบไม่พอบ้างขาดแคลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ยอมครับ ก็ยอมทิ้งดีกว่า
ภาพไม่ถึง ไปถึงลูก่ ค้า พี่กบฮะจริงๆผมว่าตอนนี้เนี่ยคนที่อยากทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ย คงมีเยอะพอสมควร ขอให้พี่กบให้คำแนะนำได้ไหมครับว่าคนที่อยากทำร้านอาหารเนี่ยควรจะมีหลักการเคล็ดลับอะไรบ้างครับ ใช ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ คืออันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการคุมคุณภาพของอาหาร ต้องสดต้องใช้วัตถุดิบที่ดีรสชาติเนี่ยคุณจะต้องทำรสชาติให้สม่ำเสมอเรื่อง ค่ะ ครับ

เกิดขึ้นผลักดันแล้วก็เปลี่ยนให้พี่กบเนี่ยมีพลังแล้วก็ก้าวมาเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งไม่ใช่ธุรกิจธรรมดานะคะซึ่งเป็นธุรกิจที่ทำเงินหลักร้อยล้านเลยล่ะค่ะ
จากจุดเริ่มต้นแค่ขายอาหารเพียงสี่อย่างเท่านั้นเอง แล้ววันนี้ครับเราขอขอบคุณคุณกบนะฮะหรือพี่ดวงนะครับ
นิพิษวรินทรนะฮะจากร้านอกอร่อยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ว่ากว่าจะเป็นเศรษฐีเขาทำกันอย่างไรครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ให้พี่กบฝากร้านหน่อยว่าแต่ละสาขาเปิดปิดวันไหนและหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ค่ะ
จองสำรองที่นั่งกันก่อนหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติม
โทรไปที่หมายเลขนะคะ
ค่ะ สองเก้าสองสี่สองสี่เก้าค่ะ อ่าโทรเข้าไปได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่กบอีกครั้งนะคะ
คุณผู้ชมเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมมะม่วงที่เราปลูกนั้น
ผลไม่ดกเหมือนสวนอื่นเขา
วันนี้เรามีสูตรลับที่จะทำให้มะม่วงออกดอกผลดกเต็มต้น
ด้วยเทคนิคง่ายเพียงแค่ใช้กล้วยสุกและน้ำตาลครับ
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนเราก็เริ่มจะเห็นมะม่วงวางขายกันแล้วนะคะ
พอเห็นมะม่วงปุ๊บรู้ปั๊บว่ากำลังจะเข้าสู่หน้า
มันต้องหน้าร้อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่เลยพอเราเห็นมะม่วงปุ๊บฤดูการนี้คือฟินมาก
ออกผลมาเยอะเลยจ้ะออกมาจ้าอยากกินมากจ้า
วันนี้ก็เลยมีวิธีที่อยากจะทำให้มะม่วงลูกดกมาฝากค่ะ

ใส่ปุ๋ยเข้าไปสิ No ค่ะ No มันไม่พอ
อ่างปากของใบตองนะคะเราจะใช้
ได้เลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว

มันไม่ดีตรงไหนคะใช้กล้วยเนี่ยนะคะไม่ดี
กล้วย กล้วย ความคิดของมันเนี่ยไม่ดี
เราจะใช้กล้วยจริงค่ะใช้กล้วยสุกแล้วก็น้ำตาลสองอย่างพอ
ไม่มีวอแวร์นะคะไปดูค่ะ
และนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่คือสูตรลับมะม่วงออกดอกผลนี่ดกเต็มต้นเลยนะคะ
เพียงแค่กล้วยสุกและน้ำตาลจริงค่ะ
สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มีเพียงแค่หนึ่งกล้วยน้ำว้าสุกสองกิโลกรัม
และสองน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม
และสามก็คือน้ำสะอาดค่ะ
ง่ายเริ่มขั้นตอนแรกก็คือหั่นกล้วยเป็นชิ้นไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
ชามผสมลงไปแล้วจากนั้นเราก็เทน้ำตาลลงไป
ตามด้วยน้ำสะอาดอีก สองจุดห้า ลิตร คน
คนส่วนผสมทั้งหมดเข้าด้วยกันโดยไม่ต้องขยำให้กล้วยเละนะคะ ค่ะ
แล้วจากนั้นเราก็นำไปใส่ขวดหมักเอาไว้เหมือนใส่โหลเอาไว้แบบนี้ค่ะ
พอหมักเรียบร้อยทิ้งไว้ในที่ร่มประมาณหนึ่งเดือนก็จะสามารถนำไปใช้ได้เลย
เราจะผสมน้ำหมักกล้วยที่ได้เนี่ยนะคะสี่ช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตร
ใช้ฉีดพ่นดอกมะม่วงเจ็ดวันต่อครั้ง หรือจะใช้รดโคนต้นมะม่วงก็ได้ ครับ
เดี๋ยวจะเผลอนะฮะ

จริงจังกว่ากันใช่ค่ะ